คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องสะเทือนใจแต่เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปที่มูลนิธิทางเจ้าหน้าที่ก็นึกว่าผู้ชายคนนี้จะมาบริจาคเงินบริจาคโรงศพอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้คือร้องไห้ไปเลยแล้วก็ยกมือไหว้เจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ญาติเขาเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าถ้าเกิดจะนำศพออกมาจากโรงพยาบาล ครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดเนี่ยมีค่าใช้จ่าย หกพันห้าร้อย บาท อืม
ขอทางมูลนิธิช่วยบริจาคโลงศพหรือว่าช่วยเหลือหน่อยได้ไหม

นี่ค่ะและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเขาน่ารักมากเลยนะคะ
เขาคุยกันกับทางคณะกรรมการมูลนิธิห้านาทีห้านาทีเท่านั้นและช่วยเลย

บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปนี้ทางมูลนิธิจัดการให้แล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเขาโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวนี้ค่ะ ชยานันเล็กดาราเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็เป็นชื่อเฟซบุ๊คของเขาอะค่ะโพสต์ภาพและข้อความบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเป็นชาวไทยภูเขา ขับรถเข้าไปที่มูลนิธินะคะแล้วก็ยกมือไหว้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เพราะญาติของเขาไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหลังจากรักษาตัวได้สองวัน
แล้วก็ต้องนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอทองผาภูมิ
ทางโรงพยาบาลบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ
ค่าฉีดน้ำยาที่ศพค่ะลงศพค่ารถนำศพไปส่งที่บ้าน
รวมแล้วเนี่ยประมาณ หกพันห้าร้อย บาท อืม
แต่เขาบอกว่าครอบครัวเขาไม่มีเงินเลยจริง
ขอให้ทางมูลนิธิช่วยหน่อยได้ไหม
เพราะเขาเคยติดตามเฟซบุ๊คของมูลนิธิ
รู้ว่ามีโรงศพบริจาคให้ฟรี
ช่วยหน่อยเถอะขอช่วยให้เอาศพเนี่ยกลับไปที่บ้านหน่อยได้ไหม
ซึ่งผู้ชายคนที่ไปขอร้องเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เขามีสตางค์ให้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวช่วยมูลนิธิจ่ายเป็นค่าน้ำมันรถนะ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าจากยอดที่โรงพยาบาลแจ้งมาเนี่ยไม่พอแน่
มันไม่พอครับเนี่ยค่ะ

มีญาติที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็โทรศัพท์ไปหาผู้ชายคนนี้ที่เขายังคุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ

เพราะว่าทางโรงพยาบาลเร่งรัดญาติที่ยังอยู่โรงพยาบาล
ว่าจะเอายังไงตัดสินใจหน่อยว่าจะรับศพออกไปยังไงเนี่ยค่ะ
แล้วผู้ชายคนที่เขายังยืนอยู่ที่มูลนิธิก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า
ช่วยหน่อยเถอะไม่มีเงินจริงยกมือไหว้ขอร้องนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว
คุยกับทางกรรมการนะคะยกหูหาห้านาที
แล้วเขาก็บอกเลยว่าน้องไปรอที่โรงพยาบาลเลย
บอกโรงพยาบาลเลยว่าไม่ต้องดำเนินการอะไร
เดี๋ยวมีรถของมูลนิธิพิทักการไปช่วยเหลือและรับศพพาไปส่งถึงบ้าน

คือไม่ต้องเสียอะไรเลยไม่เสียอะไรเลย
ฝากบอกต่อกันด้วยนะใครติดขัดไม่มีเงินซื้อโลงมาขอได้เลย
มูลนิธิพิทักการเอาเอกสารการตายมาใบเดียว
จะช่วยเต็มที่เท่าที่ช่วยได้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนมอนคนพม่าคนต่างชาติ
ช่วยหมดเห็นญาติเขาร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ
มีเหรอที่มูลนิธิจะไม่ช่วยเนี่ยน่าชื่นชมนะคะ
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปสอบถามเรื่องนี้นะคะที่ทางมูลนิธิพิทักการอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ก็ไปพบกับนายชายานันเล็กดาราเจ้าหน้าที่มูลนิธิซึ่งนำเรื่องนี้ไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก กันนะคะ
เขาก็เล่าว่าตอนแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปในมูลนิธิโอ้โหน่าเครียดเลยอะค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือเพราะว่าไม่มีเงินนำศพของญาติออกจากโรงพยาบาล
ก็เลยรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวไทยภูเขาถือบัตรไปเลยนะคะ
เป็นบัตรบุคคลบนพื้นที่สูงอะค่ะก็คุยกันอย่างที่เราเล่าไปเนี่ยแหละค่ะ
และสุดท้ายมูลนิธิตัดสินใจให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ปกติเราอะก็จะช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีผู้บริจาคไว้ตลอด
แล้วเคสนี้มานั่งสารตรงที่ว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายถึงหกพันห้าเลยเหรอ
ก็เลยโทรหาคณะกรรมการของมูลนิธิ
ก็โทรเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
มีผู้ขอความช่วยเหลือแบบนี้เรียกราคาเท่านี้
ทางมูลนิธิก็บอกว่าช่วยเลยเต็มที่อะไรอย่างนี้
ก็โทรหาอาวุศีนะคะกรรมการของมูลนิธิ
แกก็บอกว่าช่วยเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็โทรประสานงานให้หาเจ้าหน้าที่ให้หาอะไรให้
ขณะที่เรากำลังคุยกับเขาเขากำลังขอความช่วยเหลือเราอย่างนี้ค่ะ
ญาติที่โรงพยาบาลก็ยังโทรมาอยู่เลยครับ
บอกว่าพี่ได้ยังอะไรอย่างนี้ทางโรงพยาบาลเร่งใหญ่แล้ว
เพราะว่าจะต้องใช้รถที่มีหลังคาด้วยเดี๋ยวศพทุ่มหนึ่งออกไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางโรงพยาบาลก็เหมือนกับว่า
เจ้าหน้าที่นะผู้พยายามว่าเร่งรัดเพื่อให้ตัดสินใจเลย
เหมือนเร่งแล้วเขาก็ความทุกข์อยู่แล้วนะคะ
เร่งรัดแกก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าแกบอกแกเห็นในเฟสของเรานะคะว่าเคยให้ช่วยเหลือโรงศพอะไรพวกนี้
แกก็เลยขับรถจากโรงพยาบาลตรงดิ่งมาที่นี่เพื่อมาสอบความช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
โชคดีนะได้ทางมูลนิธิช่วยนะ

ความจริงพอฟังเรื่องนี้แล้วก็แม่มีอะไรให้พูดได้เยอะนะครับ

เรื่องศพของผู้เสียชีวิตนะครับทางมูลนิธิพิทักการได้นำไปส่งที่วัดทองผาภูมิตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เราไปสอบถามนะครับก็ทำให้ทราบว่าผู้เสียชีวิต คือนางมะซานอู่นะครับ
เป็นชาวไทยเชื้อสายพม่านะครับ
ลูกชายชื่อนายอดุลนะลูกชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุที่แม่จะเสียชีวิตเนี่ย
แม่มีอาการไม่สบายพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอทองผาภูมิ
บอกว่าแม่เป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะอาหาร ก็ให้ยามาแล้วก็ให้กลับมาที่บ้าน
แต่พอกลับมาที่บ้านอาการแม่ยังไม่ดีขึ้น จึงตัดสินใจพาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ในตัวเมืองกาญจนบุรี รักษาอยู่ได้สองวัน ค่ะ
แพทย์มาแจ้งว่าตกลงที่แม่ป่วยเนี่ยที่แม่เป็นเนี่ยนะคือเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วแม่ก็สุดหนักเสียชีวิต หลังจากแม่เสียชีวิตได้ติดต่อขอรับศพออกจากโรงพยาบาล
เพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาท
แต่เงินที่เตรียมไว้ไม่พอ เงินที่ทำงาน ก็ยังไม่ถึงเวลาเงินออก
ไปรวบรวมเงินจากญาติพี่น้องก็ยังไม่ถึงหกพันห้าร้อยบาท
ก็เลยตัดสินใจไหว้วานเพื่อนที่ไปหาที่มูลนิธิเพื่อนเนี่ยชื่อในเตี้ย
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเคยไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิพิทักการ
ก็เลยไหว้วานในเตี้ยที่เป็นเพื่อนกันบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นช่วยไปขอความช่วยเหลือเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหม
เพื่อนก็ไปให้นะครับแล้วก็ได้ลงศพมาได้รถรับศพมาส่งแม่ที่บ้าน

ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิพิทักการที่มาช่วยเหลือ
สามารถเอาศพแม่ออกจากโรงพยาบาลมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านได้
พอไปที่มูลที่แล้วพอขอความช่วยเหลือได้แล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจอยากขอบคุณเขาด้วยว่าแบบที่พาเรามาถึงนี่อะไรได้
ถ้าแบบไม่มีพวกพี่ๆมูลนิธิแม่ผมก็ไม่มาถึงบ้านเกิดเรา
เพราะทั้งในทั้งตัวผมไม่ได้ติดตังค์ไปด้วย และศพทั้งคนเราก็เอา
ถ้าไม่มีพวกพี่เขาเราก็ไม่สามารถเอาศพกลับมาบ้านได้กับร่างแม่เรา
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะนายอดุลเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นนะคะรับศพแม่ออกจากโรงพยาบาลในตัวเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ไปถึงอำเภอทองผาภูมิตอนสามทุ่มนะคะ
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการด้วย อืม
ทางมูลนิธิก็เลยฝากย้ำมาว่าถ้าหากว่าญาติผู้เสียชีวิตรายไหน
ไม่มีเงินซื้อโรงศพติดต่อมาได้ทางมูลนิธิพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ